ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองน่านตอนนี้

หลังจากที่มีมวลน้ำเข้าท่วม สิบเจ็ด ชุมชน
รวมถึงย่านเศรษฐกิจและก็สถานที่สำคัญ
เช่นเดียวกับเรือนจำจังหวัดน่าน
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมที่จะเคลื่อนย้ายนักโทษ
ยังเรือนจำที่ใกล้เคียงหลังจากที่ปริมาณน้ำเริ่มเพิ่มสูงขึ้น
เราจะไปติดตามสถานการณ์ที่นั่นจากคุณสราชระวิรังศรีอรุณ
รายงานสดจากจังหวัดน่านครับ เชิญครับ
สถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดน่านยังคงน่าเป็นห่วงนะครับ
หลังจากปริมาณน้ำในแม่น้ำน่านและลำน้ำสาขา
ไหลทะลักเข้าท่วมบริเวณบ้านเรือนของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองน่านแล้ว สิบเจ็ด ชุมชนนะครับ
รวมถึง เรือนจำจังหวัดน่านที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับน้ำก็ได้เริ่มเข้าไปภายในแล้วครับ
ปริมาณน้ำบริเวณบ้านท่าลี่ในเขตเทศบาลเมืองน่านยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทำให้บ้านเรือนของประชาชนจำนวน สี่ร้อย ขออภัยครับ สองร้อยสี่สิบห้า หลังคาเรือน ต้องถูกน้ำท่วมขัง ซึ่งบางจุดท่วมถึงกว่า สอง เมตรนะครับ
รวมถึงเรือนจำจังหวัดน่านที่อยู่ใกล้เคียงขณะนี้มวลน้ำได้เริ่มเอ่อเข้าไปในภายในเรือนจำแล้วนะครับ
จึงจำเป็นต้องมีการเคลื่อนย้ายนักโทษไปยังเรือนจำในจังหวัดแพร่ จังหวัดลำปาง และบริเวณใกล้เคียงนะครับ
โดยเกรงว่าน้ำจะท่วมสูงถึงสองเมตรขออภัยครับหกสิบเซนติเมตรเหมือนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งจะต้องมีการตัดกระแสไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ
จากการสอบถามนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองน่านซึ่งได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำระบุว่า
พื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองน่านนะครับขณะนี้มีน้ำท่วมแล้วสิบเจ็ดชุมชน
และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มเป็น ยี่สิบสาม ชุมชน เนื่องจากมวลน้ำยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
บวกกับชุมชนทั้งหมดนะครับอยู่ในพื้นที่ราบรุ่มต่ำโดยขณะนี้ได้ปิดประตูระบายน้ำทั้งหมดแล้วนะครับ
จำนวน สิบสาม จุด เพื่อให้ประชาชนได้มีเวลาในการขนย้ายเข้าของ แต่ยังมีบางจุดนะครับที่ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ
จึงทำให้ยังมีมวลน้ำไหลเข้าเขตเทศบาลอย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากนี้โรงเรียนหลายแห่งได้ปิดได้ทำการปิดการเรียนการสอนนะครับ
และประกาศให้คณะครูและนักเรียนได้ติดตามสถานการณ์ฝนตกอย่างต่อเนื่องเนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำน่านเพิ่มสูงขึ้น
เบื้องต้นมีโรงเรียนในเขตเทศบาลสามแห่งนะครับที่ปิดทำการเรียนการสอน ได้แก่โรงเรียนสตรีศรีน่าน
ซึ่งตั้งอยู่ติดกับริมแม่น้ำน่านนะครับรวมถึงวิทยาลัยเทคนิคน่านและโรงเรียนนิธิวิทย์ที่ได้ประกาศหยุดเรียนเช่นกันครับ
จะเคลียร์สถานการณ์ได้ตลาดก็จะสามารถที่จะคืนสภาพเพื่อให้ซื้อขายได้
นี้นะครับจังหวัดน่านได้ประกาศพื้นที่ภัยพิบัติและน้ำป่าไหลหลากแล้ว
หกอำเภอนะครับได้แก่อำเภอเมืองอำเภอภูเพียงอำเภอวังผา
จนทำให้ชาวบ้านนะครับต้องใช้เรือในการโดยสารออกมาซื้อข้าวปลาอาหารและน้ำดื่ม

ขณะที่มณฑนทหารบกที่สามสิบแปดนะครับได้ส่งกำลังทหารเข้ามาช่วยเหลือ
ประชาชนในทุกพื้นที่แล้วนะครับโดยเฉพาะการเคลื่อนย้ายสิ่งของต่างต่าง
ที่ประชาชนยังอยู่ในภายในบ้านนะครับแล้วก็ดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับ
ประชาชนผู้ประสบภัยนะครับซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ยังคงก่อติดสถานการณ์
และจะรายงานให้ทราบในทุกช่วงข่าวต่อไปครับสรอัตลวิหลังศรีอรุณ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดน่านครับ ครับ
ขอบคุณคุณสรอาจครับนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดน่านนะครับ